อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของซากฟักวิญญาณไก่
คุณผู้ชมจำได้ไหมอาหารกลางวันนักเรียน
ที่กลายเป็นคลิปเฉาอะค่ะยังจำได้อยู่เลย
คุณครูบอกปะกิด อ้วนแล้วอย่าระวังอ้วนนะกินคลีนนะกินผัก

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ไปมา
เหมือนกับว่าผอโรงเรียนจะตกเป็นแพ้รับบาป

ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวที่สำนักการศึกษาเทศบาลนะคะ

แต่ก็มีคนให้ข้อมูลชุดนี้มา

เอาเป็นว่าคลิปนี้ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงสังกัดเทศบาลนครนครราชศรีมาค่ะ
เจ้าเมนูเจ้าปัญหาคือนี่เลย
เมนูต้มเศษฟักวิญญาณไก่
ทีนี้พอเรื่องมันร้อนไปในโลกโซเชียลแล้วปั๊บเนี่ย
มีคนมาชี้แจงในเรื่องนี้
ก็คือผู้บริหารเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะ
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็ชี้แจงนะบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณครูคงจะตักหนักมือไปหน่อยในเด็กคนแรก
ก็เลยทำให้นักเรียนห้องท้ายได้อาหารน้อยแบบนี้

หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อน
เพื่อให้ทางคณะกรรมการไปตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วก็รายงานผลการตรวจสอบข้อได้จริงภายในเจ็ดวันนะคะ

ในวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นยังไง
นี่คุณทัศนัยมันต่างจากภาพเมื่อกี้แบบลิบลับเลย
เต็มเลยอาหารกลางวันครูเวรกับเจ้าหน้าที่ตักอาหารให้กับน้อง
ชั้นปหนึ่งครับมีเมนูนะผัดซีอิ๊วเส้นเหลืองกับลูกชิ้นเต็ม
ต้มจืดไก่กับฟักเขียวฟักก็มาเต็มไก่ก็มาเต็มนะฮะ
แล้วก็มีสับปะรดเป็นผลไม้ด้วยนะฮะ
ต้มจืดก็มีทั้งไก่ทั้งฟักนะฮะโอ้โหคนละหนึ่งทัพพีพูนนะครับ

นี่นี่ดิฉันเห็นถาดอาหารของเด็กก็แตกต่างจากรอบที่แล้ว

ใช่รอบที่แล้วนี่คือเอาแตงโมปักลงไปในข้าวเลย
ถูกต้องแต่นี่คือเป็นฐานหลุมแบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วนเรียบร้อย
ทีนี้ค่ะ ตอนที่ทีมข่าวเราไปดูเนี่ยนะได้รับข้อมูลมาด้วยคุณผู้ชม
เป็นคุณครูหลายคนในโรงเรียนให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งกับผู้สื่อข่าว
คือแตกต่างจากตอนแรกที่เราได้ยินข่าวมาเลยนะ
คุณครูเนี่ยเขาไม่อยากแสดงตัวไม่อยากให้ถ่ายเป็นภาพออกมา
ไม่อยากให้อัดเสียงมาไม่ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพเลยค่ะ
คือกลัวว่าจะได้รับผลกระทบกับหน้าที่การงาน
แต่คุณครูกลุ่มนี้เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าคุณครูสงสารผอเพราะว่าผอเป็นคนตั้งใจทำงาน
รับผิดชอบไม่เคยทุจริตในหน้าที่การงานเลย
แต่พอต้องมาเจอผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก่อนหน้านี้เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เทศบาลเขามีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดทั้งเก้าโรงเรียนเนี่ยนะ
ส่งรายละเอียดเรื่องงบประมาณอาหารกลางวันของนักเรียน
เพื่อให้โรงเรียนเขามารวบรวมที่เทศบาล
แล้วก็ประมูลให้เอกชนมาประมูลอาหารกลางวันของนักเรียนรวมกัน

แต่ทีนี้ทางผอเขาก็บอกว่าเอ๊ะเก้าโรงเรียน
แล้วจะใช้จะใช้การประมูลเจ้าเดียว
แล้วเด็กจะได้รับอาหารเพียงพอไหม
ผู้รับเหมาเอกชนรายเดียวต้องรับผิดชอบตั้งเก้าโรงเรียน
เหมือนไปผูกขาดกับเจ้าเดียวเองอะนะ

ให้ทุกโรงเรียนเป็นอิสระของตัวเองค่ะ
พยายามค้านในเรื่องนี้แล้วแต่

ท้ายที่สุดพอก็เหมือนน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟทำอะไรไม่ได้
แล้วก็เลยต้องยอมตามที่ทางเทศบาลต้องการ
จนมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ทีนี้ทางด้านนางอำพรด่านคงรัก
พอหลังจากมีคำสั่งจากผู้บริหารเทศบาล

ที่สำนักงานการศึกษาเทศบาล จนกว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะแล้วเสร็จเนี่ยผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปหาผอ.อำพรนะก็พยายามสอบถามแต่ก็ไม่สามารถติดต่อผอ.ได้รู้จากแหล่งข่าวในโรง
ว่าทางผู้บริหารเทศบาลเนี่ยสั่งห้ามผอ.อำพรให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในทุกกรณี
แต่ดังนั้นเทศบาลต้องออกมาให้ข้อมูลเองด้วยนะ
ต้องชี้แจงต้องชี้แจงเพราะว่าตอนนี้เรื่องมันต้องตีไปที่เทศบาลด้วย
ว่าทำไมถึงให้เก้าโรงเรียนต้องประมูลเอาเอกชนเพียงรายเดียวเท่านั้น
อันนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากล